ทุกผู้ชมครับหลายท่านบอกว่ายังลงทะเบียนไม่ได้บางท่านก็บอกมาก็เยอะ
บางคนบอกลงได้แล้วก็เยอะนะคะ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับที่เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากผลกระทบโควิด สิบเก้า
ที่รัฐบาลมีมาตรการว่าต้องปิดนะต้องหยุดต้องพักอะไรไปหลายที่เนี่ยแล้วคนก็ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
นี่พอเข้าไปปุ๊บหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
หกโมงเย็น อ่าแล้วก็หยุดไปพักนึงอ่าทีแรกมีข่าวว่าจะเปิดอีกครั้งเอาเที่ยงคืนเลย
แต่ล่าสุดนะครับได้รับการยืนยันว่าเปิดให้ลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ไม่ไม่พักแล้วนะ
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยทางกระทรวงการคลังเหมือนกับคาดการณ์ว่าน่าจะมีประชาชนรอลงทะเบียนประมาณสองล้านคน ครับ

หลายคนก็เจอปัญหาลงไม่ได้นะฮะแต่หลายคนก็บอกว่าลงได้
ลงได้ก็มีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มทยอยทยอยกันแล้วนะฮะ
ล่าสุดนะครับ ระบบเปิดให้ลงทะเบียนเหมือนเดิมแล้วนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนายลวรนแสงสนิท
ในฐานะโฆษกระทรวงการคลังบอกว่า
ในช่วงค่ำที่ผ่านมาเนื่องจากมีผู้เข้ามาลงทะเบียนมาก
ถึงยี่สิบล้านคนเกินกว่าที่ระบบจะรองรับได้
ขณะนี้ธนาคารกรุงไทยได้ปรับปรุงแก้ไขข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น
เสร็จเรียบร้อยเร็วกว่าที่คาดและระบบได้เปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งแล้ว
ตั้งแต่เมื่อยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยท่านที่ลงทะเบียนไปก่อนจะปิดระบบ
ซึ่งมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน
ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่นะฮะ
ถือท่านว่าถือว่าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ท่านก็รอเรื่องของการ แจ้งข้อมูลเข้ามาว่าท่านจะได้ไม่ได้
ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเป็นอะไรยังไงนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับผู้ที่ลงทะเบียนในวันนี้นะฮะ
แต่ว่าลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแจ้งกันไว้หน่อยนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องรีบภายในวันนี้ก็ได้
ใช่ค่ะคือทางกระทรวงการคลังบอกว่าการลงทะเบียนในลักษณะนี้ไม่ได้หมายความว่าลงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
คือลงได้เรื่อยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ขอให้ท่านเข้าเกณฑ์ตามข้อกำหนดของเขาจริง

ใช่ ถ้าท่านไม่เข้าเกณฑ์เขาก็ไม่ให้อะแหละเอาง่ายนะ
แต่ถ้าท่านเข้าเกณฑ์นะท่านก็ได้รับเงิน
หรือถ้าท่านโกหกแล้วตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเขาจ่ายเงินให้
ตอนหลังมาตรวจสอบพบอ้าวนี่คุณโกหก

ส่วนเรื่องเว็บไซต์ที่มีความเป็นห่วงว่า
โอ้โหพอคลิกเข้าไปเวอร์เว็บดอตเราไม่ทิ้งกันทำไมเยอะเหลือเกิน อ่า
ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งอะไร

ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายพุทธิพงศ์ปุณกันบอกว่าตรวจสอบให้แล้วนะฮะ
ไปตรวจสอบแล้วพบว่ายังไม่มีเว็บไซต์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงนะ
เพื่อหวังจะเอาข้อมูลของประชาชนหรือว่าจะไปหลอกลวงอะไรนะครับ
เพราะเนี่ยฮะพอท่านเข้าไปเห็นเนี่ยแต่บางทีมันหลายนามสกุล
นามสกุลก็คือดอตต่างอะถ้าของแท้ข้างบน
นะฮะ เวิลด์ไวเว็บ ดอท เราไม่ทิ้งกันต้อง ดอท คอม เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ ดอท ซี โอ เอ็ม ที่เหลือเขาเขาไม่ได้ผิดอะไรฮะ
กระทรวง ดีเอสก็ตรวจสอบแล้วบางที่เขาก็จดไว้ก่อน
ใช่ค่ะ บางที่ก็เหมือนกับให้ข้อมูล เขามีอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเว็บนี้เกี่ยวกับเว็บเราไม่ทิ้งกันเนี่ย แต่ถ้าตรวจสอบพบว่ามีใครไปตั้งชื่อแบบนี้เหมือนกัน
แล้วไปตั้งใจหลอกลวงประชาชน ไปเอาข้อมูลเขาเอาข้อมูลเขาไปใช้ ค่ะ
หรือว่าจะหลอกลวงอะไรยังไงก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขายืนยันแน่นอน
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนประชาชนนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อบุคคลที่พยายามมาชักจูง
ให้บอกหมายเลขบัญชีโดยอ้างว่ารับลงทะเบียนให้อืม
บางท่านก็แบบทำไม่เป็นไม่สะดวกหรือว่าเออ
คนนี้เขาบอกเขารับลงทะเบียนให้ก็ไปเชื่อเขา
ต้องให้คนไว้ใจนะลงทะเบียนให้ค่ะ
เพราะว่าจะถูกหลอกเอาข้อมูลไปได้
หรือบางคนก็รับลงทะเบียนให้แต่เสียเงินเสียค่าจ้างอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้ไม่ได้นะฮะ มีความผิดนะฮะอย่าไปทำแบบนี้
แต่ประเด็นก็คือหมายเลขบัญชีที่ลงทะเบียนนะคะก็คือชื่อนามสกุล
ตรงกับชื่อนามสกุลของคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น
ถึงจะได้เงินเข้าบัญชี แล้วก็บัญชีไหนก็ได้นะครับ
ที่ท่านมีอยู่ไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่
ไม่จำเป็นว่าต้องมีพร้อมเพย์นะเป็นบัญชีธนาคารก็ได้